การชุมนุมเนี่ยทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เขาก็มีการร่วมประชุมเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์การชุมนุมในวันนี้ด้วยนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจต้องปฏิบัติตามพระราชกำหนดฉุกเฉินและการควบคุมฝูงชน
รุนแรงไปแต่ก็เป็นไปตามหลักสากลนะคะ
ส่วนเรื่องการเคลื่อนขบวนวันนี้มีหลายกลุ่มหลายเส้นทางอย่างที่คุณผู้ชมได้ติดตามกันไปค่ะ
ด่วนจราจรแจ้งว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองบังคับการตำรวจจราจรเนี่ย
แนะนำให้หลีกเลี่ยงเส้นทางคาร์ม็อบนะคะม็อบสิบห้าสิงหา
จากกรณีที่กลุ่มที่มาชุมนุมวันที่ สิบห้า สิงหาคม ก็มีการรวมตัวกันหลายจุด
ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่โดยรอบแยกราชประสงค์
อนุสวรีประชาธิปไตยสายใต้เก่าสะพานพระรามเจ็ด
อายุทยาห้าแยกลาดพร้าวลานพระสมุทรเจดีวงเวียนใหญ่นะคะ
นี่ก็เป็นจุดต่างต่างที่ทางม็อบเขาจะมีการเคลื่อนขบวนกัน นายสมบัติบุญงามอนง
บอกกรลายจุดเนี่ยได้นัดหมายทำกิจกรรมคาร์มอบสมบัติทัวร์ร่วมกับคาร์ปาร์ค
ในวันนี้จุดประสงค์ก็อย่างที่บอกค่ะ
ฐมนตรี แล้วก็มีการนัดหมายกันเป็นสามจุดใหญ่
นายสมบัติเนี่ยนัดหมายเริ่มขบวนตอนบ่ายโมงที่วินรถตู้ตรงข้ามอยุธยาปาร์ค
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะแล้วก็เนี่ยออกเดินทางมาแล้ว
มาถึงถนนวิภาวดีรังสิตผ่านเซียรังสิตมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ
มุ่งสู่ห้าแยกลาดพร้าว ส่วนนายนัทวุฒินัดหมายช่วงประมาณ
สิบสี่นาฬิกาที่สี่แยกราชประสงค์จะขับผ่านแยกคลองตัน
พระขนงแยกศรีลมแล้วก็วนกลับมาแยกราชประสงค์เนี่ยค่ะ
ขับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ส่วนกลุ่มทะลุฟ้านำขบวนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ก็นัดหมายช่วงสิบสี่นาฬิกาแล้วก็จะเคลื่อนขบวนสิบห้านาฬิกาเหมือนกัน
มุ่งหน้าก็คือสายใต้เก่า ผ่านสะพานพระรามเจ็ดแยกบางพลัด
แยกบรมราชชนนีแล้วก็กลับมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกครั้ง
ทั้งสามขบวนนัดหมายว่า สิบแปดนาฬิกาค่ะ ช่วงเคารพธงชาติเนี่ย
บีบแตรยาวเลยนะคะ ก่อนที่จะยุติกิจกรรมเนี่ยนะคะ
ก็นี่เป็นความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุม
โดยรวมนี้จะมีประมาณ สามถึงสี่ จุดด้วยกันเนี่ยนะคะ ค่ะ